คุณผู้ชมครับหลังจากที่ผ่านพ้นเหตุการณ์

ก็มีการถอดบทเรียนกันออกมาหลายเรื่องนะครับ
เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้สื่อสังคมออนไลน์

แน่นอนว่านี่คือสิ่งที่ทำให้ทั่วโลกได้เห็นความร่วมมือของคนไทย
ความร่วมมือจากผู้คนจากทั่วโลกที่มาช่วยเหลือทีมหมูป่า
แต่อีกมุมหนึ่งองค์กรภาคีเครือข่ายด้านเด็กนะครับ
ก็มองว่าการใช้สื่อสังคมออนไลน์ในยุคปัจจุบัน

ในช่วงเวลาที่ทุกคนเรียกกันว่าเป็นสังคมก้มหน้านั้น
นอกจากโอกาสและวิกฤตแล้ว

สามารถรอดชีวิตออกมาได้อย่างปฏิหาร
กลายเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ทุกคนต่างจับตามอง

และเป็นเรื่องราวที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ทันทีที่ถูกเผยแพร่โดยสื่อโซเชียลมีเดีย
ทำให้วีรบุรุษจากหน่วยงานกู้ชีพกู้ภัยจากทั่วโลก
ระดมกำลังเข้าไปช่วยเหลืออย่างไม่มีข้อจำกัด
ภารกิจนี้สำเร็จ

กลับกระตุ้นให้หน่วยงานหลายฝ่ายที่ทำงานด้านเด็ก
เห็นปัญหาที่มาจากสื่อโซเชียลมีเดีย
พฤติกรรมด้านลบที่เป็นข่าวตามสื่อต่างและไม่เป็นข่าว
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ชวนให้หน่วยงานที่ทำงานด้านเด็กทุกฝ่าย
ต้องออกมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกัน

ภายใต้แนวคิดพิทักษ์เด็กพิทักษ์อนาคตชาติ
ด้วยสังคมก้มหน้าได้จริงหรือ
เพราะกังวลว่าอนาคตของชาติจะเป็นอย่างไร

อันเกิดจากภาวะสังคม สิ่งแวดล้อม ไฮเทคเทคโนโลยี
ในขณะที่มุมมองของจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่น

สิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้ปัญหานี้คุกคาม
คือความรู้เท่าไม่ถึงการของพ่อแม่ผู้ปกครอง
ที่ไม่สามารถแนะนำได้อย่างถูกต้อง
หมอคิดว่าอย่างหนึ่งก็คือ
คุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะมีความใกล้ชิดสนิทสนม

พูดคุยกับเขาได้ทุกเรื่องนะคะ

ลูกเห็นข่าวแบบนี้แล้วลูกรู้สึกอย่างไรนะคะ
ลูกเห็นคอมเมนต์ความเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย

แล้วถ้าพยายามสอนในเรื่องของความเห็นอกเห็นใจด้วยนะคะ

เรามาเห็นแบบนี้เนี่ยเราจะคิดยังไง
เพื่อที่เขาจะได้คิดรอบข้างมากขึ้นนะคะ
ให้เขาคิดว่าบางครั้งเนี่ย
ความเห็นที่เราโพสต์ลงไปสั้นแป๊บเดียว

เขาจะรู้สึกแย่อะไรอย่างนี้ค่ะ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดลทรีปาตี
กุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและวัยรุ่น

ปัญหาสังคมก้มหน้าเป็นปัญหาใหญ่
ซึ่งสะท้อนกลับไปให้เห็นข้อบกพร่อง

เราเข้าใจอะไรผิดหลายเรื่องมากเลย
คือเราเลี้ยงลูกแบบปรนเปรอความสุขครับ
เลี้ยงลูกจนหมอต้องขออนุญาตใช้คำว่า
เลี้ยงแบบสำลักความรักอะ

แต่นั่นไม่ใช่ความรักแบบที่หุ่นยนต์ฮะ
แต่ถ้าหัวใจของความเป็นมนุษยชาติ
มันต้องเป็นรักร่วมทุกข์และร่วมสุข
และผ่านพ้นวิกฤต
ไม่ต่างจากตัวแทนองค์กรคนอื่นที่ทำงานด้านเด็ก

ผู้อำนวยการมูลนิธิศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็กมองว่า
การจะพัฒนาเด็กคนนึงให้ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้นั้น
มาจากการเลี้ยงดูของครอบครัว
ที่มาจากความรักและความเข้าใจ
ในขณะที่คุณครูหรือคนที่อยู่ในแวดล้อมของเด็ก
ก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ถูกต้องด้วย
ส่วนมุมมองของผู้ที่ทำงานด้านเด็กอย่างพิพบทงชัย
กรรมการและเลขานุการมูลนิธิเด็กมองว่า
ปัญหานี้รัฐเป็นอีกหนึ่งองค์กร
ควรออกมาทำหน้าที่พิทักษ์เด็กร่วมกันด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน